มาดูเรื่องของเด็กหนุ่ม

แล้วปลาหมอเนี่ยมันหลุด

แล้วธรรมชาติของปลาหมอเนี่ยปลาดุกด้วยนะฮะ
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าลักษณะของมันคือพอมันดิ้นมันจะพุ่งไปข้างหน้าอืม
นี่พอหัวมันเข้าไปอะมันก็ดิ้นลงไปเรื่อยลงไปเรื่อย ค่ะ
เด็กหนุ่มคนนี้เขาก็พยายามช่วยเหลือตัวเองตอนแรกด้วยการดึง

ดึงตรงหางมันออกมามันหลุดมาแค่หาง

หางขาดเลยแต่ตัวมันยังอยู่
มีคนพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วคุณหมอช่วยออกมาได้นะ
ท่านผู้ชมไปดูนะฮะที่คุณหมอช่วยเอาปลาหมอตัว

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

ได้ตัวหนึ่งก็เห็นอีกตัวหนึ่งเลยคาบไว้ที่ป่าก่อนจัง

เพราะธรรมชาติของมันจะพุ่งไปข้างหน้ามันพุ่งเข้าไปเลยนะครับ
แล้วมันก็มุดต่ออีกเข้าไปถึงคอลึกลงไปเรื่อย
ส่วนเจ้าตัวก็พยายามที่จะดึงปลาออกจากปากนะ
ก็ดึงได้แค่หางเนี่ยขาดแต่ดึงออกมาไม่ได้
เพราะว่าครีบกับเงี่ยงปลาเนี่ยมันเสียบอยู่ตามลำคอกับปาก

ก่อนที่คนจะช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล
นึกภาพง่ายเหมือนเหมือนเบ็ดเกี่ยว ใช่
มันเกี่ยวแบบนั้นเลยแล้วมันดึงไม่ได้

คุณหมอที่ทำการช่วยเหลือในเคสนี้
บอกว่าคนไข้ถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลเขาพนมนะครับ

ประมาณสองทุ่มวันนั้นนะฮะยี่สิบเก้าพฤษภาคม
ซึ่งตอนนั้นยังมีสติอยู่ยังหายใจได้อยู่

โชคดีมากที่เคสนี้ไม่ถึงชีวิตเดี๋ยวฟังคุณหมอนะครับ
ไปติดอยู่ตรงปากทางเข้าหลอดอาหารนะครับ ถ้าเกิดว่าไปติดอยู่ตรงปากทางเข้าของหลอดลมเนี่ย คนไข้คง ไม่ได้มาถึงโรงพยาบาลแน่ๆครับ ครับตอนมาใหม่ๆนี่ปลายังเป็นอยู่ไหมครับ เอ่อจากประวัติเนี่ยคือตอนนั้นยังเป็นอยู่นะครับ ยังดิ้นอยู่ แล้วก็คนไข้เนี่ยพยายาม
ดึงหางปลาจากในปากออกเองครับจนหางปลานั้นขาดไปครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ปลาก็ตาย
ลงไป ในคอหอยนะครับจนถึง ปาก ปากทางที่จะเข้าหลอดอาหารนะครับ
มันยังไม่ถึงหลอดลมถ้าถึงหลอดลมเนี่ยจะหายใจไม่ออก

ถ้าเราจำลองภาพเทียบขนาดนะครับท่านผู้ชมครับ
ปลาหมอที่ยาวสิบสองเซนติเมตรอย่างตัวที่หลุดเข้าไปในปากของน้องวัยสิบห้าปีคนนี้เนี่ย
แล้วถ้าเข้าไปอยู่ในปากในคอของคนนะสิบสองเซนติเมตรนะ
ตำแหน่งหัวปลาที่ติดอยู่จะลึกถึงประมาณคอหอย

ส่วนหางปลาเนี่ยจะพ้นออกมานอกปาก
จะมุดเข้าไปได้สุดประมาณแค่นั้นนะครับ
เพราะว่าติดครีบกับติดเงี่ยง อ่ามันจะไปลึกกว่านั้นไม่ได้แล้วมันติดนะ
เพราะตัวมันกว้างสี่เซนติเมตรตัวมันใหญ่ด้วยแหละ
ถ้าตัวมันเล็กกว่านี้เนี่ยอาจจะผลุบลงไปได้มากกว่านี้
แต่ถ้าตัวเล็กกว่านี้แล้วผลุบลงไปได้มากกว่านี้นี่อันตรายกว่านี้อีกนะ ก็
ลมใช่ไหมแล้วยิ่งถ้ามันดิ้นไปดิ้นมาพลิกตัวไปพลิกตัวมาเนี่ยไปกันใหญ่
หางตรงนี้มันยังโผล่พ้นปากอยู่ไงน้องเขาเลยดึง
แต่ดึงแล้วมันหางหลุดเพราะว่ามันติดอยู่มันแน่นไง
เงี่ยงกล้างอะไรที่มันครีบที่มันฝังอยู่ข้างในมันแน่นนะครับ

เมื่อดูรูปร่างของปลาหมอตัวนี้นะครับลำตัวจะป้อมนะฮะ
มีเกล็ดแข็งครีบหลังมีก้านครีบแข็งจะมีอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ก้านนะ
นี้แหละแต่ละตัวเนี่ย ตรงเนี้ยแหละตัวนึงเนี่ยสิบเจ็ดสิบแปดก้าน ล็อกเอาไว้อะ
ส่วนครีบท้องมีก้านแข็งสองก้าน ที่ปลายกระพุ้งแก้มมีลักษณะเป็นหนามหยักแหลมแล้วก็คมด้วย
ส่วนนี้แหละที่เสียบคาในช่องปากแล้วเลือดไหลเพราะอยู่ด้านในสุด นี่ฮะกล้างมันเยอะ
ค่ะ กล้างข้างในก็เยอะปลาหมอเนี่ย คนจะทำปลาหมอกินได้เนี่ยโอ้โหคุณรัชพรต้องเชี่ยวชาญจริง
ค่ะ ไม่งั้นเนี่ยกล้างทิ่ม แต่เนื้อมันอร่อยมาก คนกินหมดนะเนาะ
ว่างต้องลองไป ยังไม่เคยโดนต้องหาคนที่เขาทำเป็นเป็นเก่ง แล้วเคยโดนกั้งทิ่มหรือยังคะ
นะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐที่จังหวัดกระบี่นะครับไปสอบถามชาวบ้านที่จับปลาบอกว่า เคยคาบปลาไว้ที่ปากแบบนี้ไหม
อ่าเวลาหาปลาได้เนี่ยแล้วคาบปลาไว้ด้วยปากแบบเนี้ยเพื่อหาตัวต่อไปจับตัวต่อไป อย่างคุณลุงคนนี้บอกว่าเคยนะฮะ
เคย แต่พอเราเอาคลิปปลาหมอที่เกิดขึ้นกับน้องวัยสิบห้าปีให้ดูโอ้โหบอกโอ้โหอย่างนี้น่ากลัวกว่าเยอะ
ซุ่มลากันนะ มีมีครับมี
ที่ไม่ได้เอาใส่อะไรไปนั่นเลย ขาไปก่อนนึงว่าอีพอดีมันยังโตเลยตึงก็ซุ่มลาไปนะ ตึงตัวตัวได้ก็ขาไปก่อน มันก็ ถ้าข้าวกันอันตรายครับถ้าปลาอื่นไม่ป ทำเบอร์ขาไปก่อน อันตรายไหมครับตรงนี้
แต่ถ้าปลาโม่งไม่แน่ครับ ถ้าปลาจอนไม่บางทีลงคลองไปเลยลงทองกันเลยได้ครับแต่ไม่เคยถึงกับ ดินก้าวข้อครับ คือมันเป็นเรื่องอันตรายอะ
แต่ว่าบางคนเขาก็มองว่าเขามีประสบการณ์เขาเชี่ยวชาญเขาเอาอยู่อย่างเงี้ยใช่
แต่มันก็ต้องไปมีเทคนิคแล้วมั้งใช่ไหมว่าต้องคาบตรงไหนคาบแบบไหนอะไรยังไง
แต่จริงแล้วโอกาสที่มันจะดิ้นเข้าคอได้มันก็ถ้าคาบแบบด้านขวางโอกาสมันก็คือดิ้นหลุดออกไปเลย
เราก็ต้องจับใหม่ถูกป่ะคะหลายคนก็เลยแบบเลือกที่จะคาบเข้าคอ
แต่จริงจริงเราอ่านข่าวแบบเนี้ยหลายเคสแล้วนะที่เขาไม่รอดชีวิตใช่
ก็เอาเป็นว่าอย่าไปคาบเลยฮะ เอาอุปกรณ์ไปเถอะค่ะ เตรียมไปนะครับ
อ่าอย่าง นายชะอ้อนเรืองอ่อนอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอเหนือคลองเนี่ยบอกว่า
คนเท่าคนแก่เนี่ยเขาจะสอนไว้เลยนะเวลาไปหาปลาเนี่ยห้ามฆ่าปลาเด็ดขาด
โดยเฉพาะปลาหมอกับปลาดุกเป็นปลาน้ำจืดที่มีเงี่ยง เวลาหลุดลงไปในคอปลาจะกระเสือกกระสนจะดิ้นไปข้างหน้าด้วย
มันจะพุ่งไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นแนะนำว่าต้องมีอุปกรณ์ใส่ปลาไป
แต่ถ้าไม่มีนะลุงชะอ้อนบอกเลยว่า ก็หาเชือกหรือว่าย่าหรือว่าต้นอะไรที่มันเป็นใบยาวๆเหนียวๆแถวๆนั้นน่ะ
เอามาร้อยเหงือกปลา แล้วก็ร้อยไว้ที่เอวหรือว่าผูกหรือว่าจับเอาไว้ก็แค่นั้นเอง
แทนการฆ่าปลาอืมเพราะจากประสบการณ์ที่ลุงเคยเจอมาเนี่ย
เคยรู้จักคนฆ่าปลาแบบนี้สุดท้ายปลาดิ้นเข้าคอเหมือนกัน
จนเสียชีวิตเนี่ยมีมาแล้วเจอมาแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปคาบปลาใส่แบบไว้ตรงปากแบบนี้เลยฮะ
คือที่ต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าเพราะว่าหลายคนทำแบบนี้
แล้วมันก็เกิดเป็นความสูญเสียหลายครั้งแล้ว
อยากจะเตือนกันไว้นะคะว่าเออก็หาวิธีอื่น
เอาอะไรมาคล้องหาอะไรมาใส่ให้ดีจะดีกว่านะคะ